ในพื้นที่ภาคใต้แต่ขยับไปที่สงขลาครับช่วงระยะเวลาตีหนึ่งถึงตีห้าในพื้นที่ตรงนี้
ชาวบ้านบอกเหมือนตายทั้งเป็นเหมือนตกนรกทั้งเป็น อืม
หลับก็หลับไม่เต็มตื่นเพราะเสียงแว้นแบบนี้ฮะ
วางนัดจัดไม่ได้ทำเลย ไม่เห็นใจคนรับคนนอนเลย
ไม่เห็น ใจคนหลับคนนอนเลยและยิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ เสียงดัง แบบนี้ โอ้โ ฮอืม
ช่วงตีหนึ่งถึงตีห้านะครับคือถึงรุ่งสางเลยอะฮะ
มอเตอร์ไซค์มานัดกันแข่งรถซิ่งรถแว้นรถกัน
ทนไม่ไหวเลยอัดคลิปเอาไว้และตัดเพาะต่อว่าด้วย
ทำไมเจ้าหน้าที่ปล่อยให้เขามาซิ่งกันแบบนี้อยู่บ่อย
วัยรุ่นรวมตัวกันครับบนถนนท่าท้อน
ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซิ่งกันไปกันมาแบบนี้ทุกคืนชาวบ้านบอก
ตีหนึ่งยาวไปถึงตีห้าครับ

โทรแจ้งตำรวจก็ทำได้แค่
มามากดดันให้สลายตัว
พอพวกเขาแยกย้ายกันกลับตำรวจก็กลับโรงพัก
พอตำรวจกลับโรงพักพวกเขาก็มารวมตัวกันใหม่อีกฮะ

จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.หัดใหญ่ครับ
นำกำลังไปปิดล้อมและจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
แข่งรถซิ่งรถแว้นรถกันบนถนน
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวหนีไม่รอดครับ

วัยรุ่นชายหญิงอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี คุมตัวได้ สี่สิบสอง คน
มอเตอร์ไซค์ ยี่สิบหก คัน และคุมตัวไปที่โรงพัก

กลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง
และปรากฏว่ามีการร้องเรียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง

ส่วนใหญ่คนก่อเหตุเป็นเยาวชนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการตั้งด่านสกัดจับและตักเตือน
ไม่ได้มีการจะไล่กวดหรือว่าบิดรถไล่
เพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ผู้ปกครองที่เดินทางมารับตัวลูกหลาน

ต้องเข้มงวดกวดขันให้ดีอย่าปล่อยปละละเลยอีก
ไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะต้องถูกดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายเพิ่มเติมต่อไป

บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองทยอยเดินทางมา

พ่อแม่ผู้ปกครองดึกดื่นค่ำคืนเนี่ย

ต้องมารับลูกหลานซึ่งไปก่อเรื่องวุ่นวาย

โหนั่งกันเต็มเลยนะคะ คุณผู้ชม